คุณผู้ชมคะไปกันต่อที่ชนบุรีนะคะมันมีหนุ่มโรงงานวัย สี่สิบหก ปี
เขาขี่จักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านหลังจากเลิกงานเป็นช่วงกลางดึก
แต่จู่เสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนแบบนี้จนกระทั่งเสียชีวิตนะคะพี่ก๊อฟ
คือบริเวณศีรษะเขาบอกว่ามีแผลชะกันน่าจะเป็นช่วงหัวเนี่ยชนแล้วก็พุ่งถลายไปกับพื้นไง
แสดงว่าหัวกระแทกตรงขอบทางอย่างแรงเลยนะ
เสียชีวิตคาที่นะคะเหตุเกิดบริเวณถนนพานทองมาโป่ง
ในพื้นที่หมู่ที่สิบตำบลพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจสพพันทองพร้อมกับกู้ภัยรุดตรวจสอบจักรยานยนต์ของผู้
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็น Honda Wave สีแดงขาวทะเบียน หนึ่งกไก่งองูสามศูนย์สองหกอุทัยธานี คือสภาพก็แบบล้มยับเยินอยู่กลางถนนแบบนี้แหละค่ะ ส่วนนายอนุศักดิ์เติมทรัพย์วัย สี่สิบหก ปีผู้บาดเจ็บนะคะสวมชุดพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ชนบุรีนี่แหละเขาก็นอนอยู่อีกฝั่งของถนน
ปั๊มหัวใจหรือแม้กระทั่งดูร่องรอยบาดแผลต่างๆแต่สุดท้ายไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้นะคะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจได้พูดคุยกับคนเห็นเหตุการณ์
เป็นหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีคือเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ เธอบอกว่าเธอขี่รถ จักรยานยนต์กลับจากที่ ทำงานพี่เห็นเหตุการณ์ไหมครับว่าเหตุการณ์เป็น ยังไง
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเธอก็มองเห็นว่าเอ๊ะเหมือนจักรยานยนต์ผู้ตายเนี่ยล้มอยู่กลางถนน
ก็เลยจอดรถนะคะแล้วก็พยายามเดินหาแต่ตอนแรกเนี่ยไม่เห็นคนเจ็บ
เธอกับเพื่อนก็เลยพยายามเดินดูรอบๆอะค่ะจนกระทั่งไปพบผู้เสียชีวิตนี่แหละ
นอนอยู่กลางถนนของอีกฝั่งหนึ่งคือร่างเขาเนี่ยลอยกระเด็นไปอีกฝั่งอะค่ะคุณผู้ชม
จนกระทั่งเสียชีวิตคาที่ลองฟังเธอเล่าหน่อยค่ะ พอดีขี่รถผ่านมาค่ะแล้วก็ เห็นรถจอดคิดว่า คนต้องกระเด็นมาฝั่งนี้แน่ ก็คือขี่ผ่านมาแล้วก็เห็นรถจอดอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม ต่อจากรถที่ แต่ไม่เห็นว่ารถอะไร
ก็อย่างที่บอกนะคะจักรยานยนต์ คนตาย เองก็มี ร่องรอย แบบเฉี่ยว ชนเกาะกลางถนนพี่เห็นเหตุการณ์ ไหมครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะครับ

ขอความร่วมมือด้วยนะคะประชาชนท่านไหนที่ขับผ่านถนนเส้นนี้

มกราคมแล้วมีกล้องหน้ารถหรือว่าถ่ายคลิปไว้ได้
บนถนนพานทองมาโป่งนะคะ
นำคลิปหลักฐานเนี่ยมอบให้ตำรวจสภ.พานทองได้
เผื่อใช้ประกอบคดีต่อไปนะคะ